ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในยุคที่
คนเนี่ยกระหายยอดไลค์ยอดวิว
นะคะไม่ต่างจากทรัพย์สินอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ที่เชียงใหม่นะคะมีร้านสะดวกซัก
หรือว่าร้านซักผ้าหยอดเหรียญเขา โพสต์ภาพเป็นกล้องวงจรปิด อืม
บอกว่าช่วงดึกที่คนน้อยเนี่ยมีผู้ชายอยู่สองคน
ไปทำคอนเทนต์ที่ร้านซักผ้าของเขาค่ะ
เอาตัวมุดเข้าไปในเครื่องซักผ้าคุณผู้ชมค่ะ
มันทำให้เครื่องของเขาเสียหายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือคนทำอยากจะได้ยอดไลค์อยากจะได้ยอดวิว
แต่เขาไม่รู้นะว่าจริงอย่างนี้อันตรายที่สุดเลย
อันตรายยังไงเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ
แต่ที่แน่เนี่ยก็คือว่ามันเกิดความเสียหาย
ให้กับเครื่องซักผ้าที่เขาเข้าไปแบบนี้ค่ะ
นี่คือภาพตอนตีสี่ ยี่สิบสี่ นาทีของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองคนมาที่ร้านมาถ่ายคลิปคือตั้งใจมาทำคอนเทนต์เลย
โดยเอาตัวมุดเข้าไปในเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าของทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าเสียหายสองตู้ด้วยกัน
แต่คนที่เข้าไปหรือมาทำอะไรแบบนี้ก็ทำท่าหัวเราะสนุกสนานค่ะ
ก็คงจะพออกพอใจในความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะคะ
ทีมข่าว ไป สอบถาม เจ้าของ ร้านนี้ค่ะ เขาแหวน นะพี่เขาแหวน เออ
เป็นร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจ้าของร้านชื่อคุณฉันทพัฒน์บอกนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เจออะไรแบบนี้
แล้วมุดเข้าไปในตู้ซักผ้าสองตู้
บางช่วงเนี่ยพยายามมุดเข้าไปในตู้อบข้างบนด้วยค่ะ นั่น
นี่ถือเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางร้านเพราะว่าเครื่องเขาได้รับความเสียหายค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอเรื่องนี้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ
น้องสองคนที่เป็นผู้ก่อเหตุมาขอโทษกับทางร้าน
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้เกิดที่เกิดขึ้นกับทางร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะอันนี้มันอันตรายที่สุดเลยนะคุณผู้ชมค่ะครับ
คุณฉันทลักษณ์เนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรแต่เขาฝากเตือนบอกว่า
เครื่องซักผ้าของที่ร้านดิฉันว่าที่บ้านเราก็เป็น
มันเป็นระบบเหมือนกับถ้าหยอดเหรียญปิดประตู
ระบบมันทำงานอัตโนมัตินะแล้วแรงเหวี่ยงโดยเฉพาะของที่ร้านเนี่ย
มันจะเหวี่ยงมหาศาลเลยมันเครื่องใหญ่
แรงมันเยอะมันเหวี่ยงมหาศาลเลยแล้วเราจะไม่สามารถเปิดประตูได้
จนกว่าจะซักเสร็จหรืออบเสร็จ แล้วลองคิดดูสิคะ
ถ้าเราอยู่ในนั้นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือมันเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ครับ
อย่าไปทำเด็ดขาดนะไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ